ไปกันที่จังหวัดภูเก็ตกันหน่อยนะคะไปดูเมียโหดค่ะใช้ขวดที่แตกเป็นปากฉลามค่ะแทงไปที่ผัวปอดทะลุนะคะไปที่หัวใจด้วยตอนนี้อาการบาดเจ็บสาหัสนี่ค่ะกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนตอนแรกเขาทุบตีกันก่อนนะคะ ไม่รู้อีท่าไหนแหละค่ะชาวบ้านมาห้ามแต่ขวดที่มันถูกทุบแตกแล้วเนี่ยเมียจ้วงแทงไปที่ผัวนะคะ จนผัวมีอาการสาหัสค่ะคุณผู้ชมตอนแรกเจ้าหน้าที่ส่งตัวไปที่โรง
มากก็เลยต้องถูกส่งตัวต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะคะกล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนถามว่าต้นเรื่องเกิดจากอะไร เนี่ยค่ะจุดเกิดเหตุที่บ้านเช่าหลังหนึ่งนะคะที่พื้นที่ตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตค่ะ ตำรวจไปตรวจสอบนะคะหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุแล้วเก้าอี้โต๊ะล้มระเนระนาดไป
หมดค่ะใต้โต๊ะพบขวดเบียร์สามขวดพบว่านายสุนทรอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นพนักงานขับรถขยะของเทศบาลเมืองกระทู้เนี่ยนั่งอยู่ที่พื้นอาการบาดเจ็บแบบนี้ค่ะ
เลือดไหลต้องเอาผ้าเนี่ยมาอุดเลือดนะคะห้ามเลือดไว้ค่ะ
ทีนี้ถามต่อว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไร
ใครเป็นคนก่อเหตุบอกไปแล้วเมียเป็นคนก่อเหตุ
เมียชื่อว่านางสาวจันจิราอายุสามสิบเอ็ดปี
พื้นเพเป็นชาวจังหวัดพิศนุโลกก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจไม่ได้ไปไหนนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมอยากรู้ไหมคะว่าเขาทะเลาะอะไรกัน
จากการสอบสวนทราบว่าทั้งสองคนเป็นสามีภรรยากัน
อยู่กินกันมาสิบสามปีมีลูกด้วยกันสามคน
ต้นเหตุที่ผัวเมียคู่นี้ทะเลาะกันเพราะฝ่ายเมียเนี่ย
นางสาวจันจิราเนี่ยบอกให้ผัวบอกว่าไปซ่อมพัดลมให้หน่อย
ลมมันเสีย พัดลมมันชำรุดอยู่ในห้องพัก
แต่สามีค่ะยังไม่ยอมไปซ่อมสักทีจากนั้นเมียไลน์ตามอีกครั้งหนึ่ง
แต่สามีก็ไม่ยอมไปซ่อมนะจนฝ่ายเมียเนี่ยโมโห
ถือขวดเหล้ามาค่ะมาตามหาสามีที่บ้านพักของเพื่อน
ก็เลยที่สุดแล้วกลายเป็นคลิปนี้ค่ะ สรุป ผัวถูกแทงที่หน้าอกด้านซ้าย
ที่หัวใจหนึ่งแผลบริเวณปอดอีกสองแผลนะคะ
ส่วนแผลที่ถูกแทงที่หัวใจก็อาการบาดเจ็บสาหัสนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็นำตัวผู้ก่อเหตุก็คือ
นางสาวจันเจราไปให้แพทย์ตรวจร่างกาย
เพราะว่าก็ถูกสามีทำร้ายร่างกายเช่นเดียวกัน
เดี๋ยวต้องรอผลตรวจร่างกายของทั้งคู่ก่อนโดยเฉพาะฝ่ายสามี
ถึงจะสามารถแจ้งข้อกล่าวหากับนางสาวจันจิราได้ต่อไปนะคะ
โอ้โหไม่ไปซ่อมพัดลมถึงขั้นทะเลาะกันเอากันขนาดนี้เลยเนอะ
แล้วก็ต้องรอดูอาการด้วยเพราะว่าแทงถูกหัวใจด้วยใช่ไหม